อ้าวเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่หลายคนติดตามกันนะครับ

ถ้าเกิดว่าเธออยากจะคบกับแฟนหนุ่มคนนี้ที่มีข่าวเนี่ย
คุณพ่อให้โจทย์เลยว่าถ้าเมย์อยากจะคบกับผู้ชายคนนี้
ต้องได้แชมป์ซุปเปอร์ซีรีส์สามรายการ

สนามต่อไปที่สิงคโปร์ถ้าได้เนี่ยสามรายการติดนะครับ
เพราะฉะนั้นที่สิงคโปร์เนี่ยมันมีเดิมพันมากกว่าแชมป์แล้วล่ะสิ อ่าจริงๆถ้าเกิดว่า
เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าให้ได้สามรายการติด

พร้อมกับเตรียมขึ้นเป็นมือสองของโลกในประเภทหญิงเดี่ยว
เมื่อวานนี้น้องเมรัชนกอินทนนท์ครับเดินออกเดินทางไปแข่งขันต่อ
ก็มีนี่เลยคุณตะวันปัณวิทย์ทองน่วม
ซึ่งก็เปิดตัวในฐานะคนรู้ใจนี่แหละไปส่งถึงท่ากาศยานดอนเมืองด้วยนะครับ
อันนี้เป็นคลิปใช่ไหมที่เขาที่เขาทำกันที่นั่นนะที่ถ่ายกันไว้อะ
น่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งหลายคนไปกดไลค์กดแชร์กันเรียบร้อย
โอ้โหตอนนี้หลายคนที่อิจฉาตาร้อนเนี่ยตอนนี้เลิกอิจฉา
เพราะว่ามันน่ารักจริงสำหรับคู่นี้เพราะว่าเขา คบกันแล้วเนี่ย
น้องเมย์ก็ฟอร์มดีขึ้นมาไงคนก็เลยให้กำลังใจ
ใช่ครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ คุณพ่อนี่แหละครับ คุณพ่อของน้องเมย์
เปิดเผยว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ในสายตาของคุณพ่อคุณแม่มาโดยตลอดนะน้องเมย์เนี่ยก็ปรึกษาเรื่องของคนพิเศษมาตลอดก่อนที่คุณพ่อเนี่ยจะยื่นเงื่อนไขให้กับน้องเมย์ว่า สามารถ ครับ
ติดได้๓รายการค่ะคุณวรปัตย์ครับ

แต่ว่าไม่แน่ น้องเมย์อาจจะทำให้เห็นเลยก็ได้ว่าเนี่ย
เดี๋ยวทำให้ดูว่าสามรายการติดเป็นยังไงที่สิงคโปร์
ก็นี่แหละเหมือนกับที่คุณวรปัตรบอกนะครับ
คุณพ่อก็บอกแบบนี้ว่าน้องเมย์เนี่ยก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ

แต่ก็เกรงว่าการมีแฟนจะเกิดปัญหากับการฝึกซ้อม
ซึ่งหากน้องเมย์อยากมีคนพิเศษจริงก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า
จะไม่ส่งผลกระทบต่อการฝึกซ้อมและเกมการแข่งขัน
ซึ่งตอนนี้น้องเมย์ทำได้แล้วนะครับ
รายการติดทำให้คุณพ่อเริ่มวางใจมากขึ้น
และจะคอยดูแลรวมถึงให้คำปรึกษาอยู่ห่างโดยไม่ออกนอกกรอบนั่นเองครับ
ผมเคยไปดูน้องเมย์ซ้อมที่บ้านทองหยอดเนี่ยนะ
ผมว่าคุณพ่อไม่ต้องคุมนี้ก็ออกมาลำบากแล้ว
เพราะว่าเขาซ้อมทั้งเช้าทั้งเย็นตื่นตอนตีห้านะครับ
แล้วเดี๋ยวนอนบางทีมีซ้อมตอนเที่ยงด้วยเวทเทนนิ่งด้วยตอนเย็น
ดังนั้นเนี่ยเขาว่าแนวทางของนักกีฬาตอนนี้
คือเขารู้ตัวแล้วว่าเขาจะไปถึงไหนเขาไม่น่าจะออกนอกรูนอกทาง
ผมเชื่อว่าตะวันเขาก็เป็นนักแบตเหมือนกัน
เขารู้ดีว่านักกีฬาต้องใช้ชีวิตยังไง
ทั้งนั้นก็นักกีฬาก็ต้องมีความรับผิดชอบนั่นเอง
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนักกีฬาถึงแม้ว่าจะเก่งขนาดไหน

เมนี่ก็ตั้งเป้าหมายว่าจะต้องไปโอลิมปิกแล้วก็คว้าเหรียญให้ได้

โอ้โหโดนจัดเป็นมือวางในโอลิมปิกผลงานดีเลย